เราเนี่ยเห็นกันมานะคะว่าคุณอ้อมเป็นนางเอกที่สวยมากนะคะ
ลักษณะดูหวานได้หลายแบบเลย
แต่มาคราวนี้ด้วยความว่ามีเพื่อนสนิทเป็นพี่เจี๊ยบโสพิดาใช่ไหมคะ

คราวนี้ไหนคุณอ้อมไหนคุณเจี๊ยบแยกไม่ถูกเลย

ดิฉันก็งงเอ้าพี่อ้อมตัดผมสั้นเลย

ใช่ค่ะในรอบสามสิบปีพี่อ้อมตัดตามพี่เจี๊ยบโสพินภา

คุณลูกสาวนะคะน้องนาวาวัยหกขวบ

นาวาบอกว่าไม่ชอบเลย

ก่อนหน้านี้จะจำได้ว่าแบบว่าเขาจะบอกว่า
แม่จ๋าสวยตอนสาวนะรูปที่เราลง

ให้แสดงความคิดเห็นออกมาว่าขอร้องว่าอย่าตัดอีกเลย
จริงคุณอ้อมสวยนะ
ได้อยู่คุณอ้อมต้องมั่นเด็กจะชอบผู้หญิงผมยาวเหมือนแบบเจ้าหญิงอะไรอย่างนี้
ส่วนผู้จัดคนสวยพี่เจี๊ยบโสพินภาเนี่ยก็ดีใจแทบน้ำตาไหลนะ
เพราะว่าอะไรละครลูกไม้ลายสนทยาเขาเนี่ยหลุดโหลดองมาแล้วจ้า
ได้ออนแอร์สักที สิบสาม สิงหาคมนี้
เห็นข่าวมาว่าเป็นเพราะว่านางไปมูเตลูไหว้ขอพรมา

เรียกว่าเป็นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องนะคะ
จนตอนนี้เรามั่นใจแล้วว่าสามารถที่จะทำได้

ก็ไม่ได้หวังอะไรมาก

ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ

ก็จะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของทุกที่
แล้วก็เพื่อนนะคะกราบ

มูเตลูเนี่ยเป็นศัพท์ทางวงการ

ว่าไหว้ขอพรอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรที่ว่าดีก็ไปตามนั้นนะจ
ใช่นะคะก็เป็นกำลังใจให้พี่เจี๊ยบนะคะ

เมื่อวานมางานของเรามาคนแรกเลย

เพราะว่าแต่งแบบคอนเซ็ปต์ไทยรัฐมาก
เราก็สวยแล้วเราก็สวยของเรา